ข่าวแรกวันนี้ไปดูที่เรื่องของครูกายแก้ว
แต่ไม่ใช่เรื่องของการไปสักการะบูชาหรืออะไรนะ
แต่มันไปเกี่ยวข้องกันนิดหน่อย
ตรงจุดที่มีการตั้งครูกายแก้วเอาไว้เนี่ย
มันมีการก่อสร้างอยู่แล้วก็มีบ่อท่อร้อยสายอยู่แถวนั้น
อยู่ผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าตรงแนวกั้นตกลงไปในบ่อ
ใกล้กับจุดที่ตั้งครูกายแก้วไปดูครับ

ทำไมตกไปได้ยังไงคนก็เอ๊ะมันเป็นเรื่องไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะ ทำไมถึงไปตกตรงนั้นแล้วมันก็มีที่กงที่กั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่

ให้ดูภาพเหตุการณ์ในการช่วยก่อนแล้วกันนะฮะ

ที่ตัวรถกุญแจยังคาอยู่นะ
ค่ะนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยยกรถขึ้นมานะฮะ
อันนี้เป็นบ่อท่อมร้อยสายลึกสิบห้าเมตร

คือหลังเกิดเหตุก็มีคนโทรแจ้งให้กู้ภัยมาช่วย
คนที่ขี่รถและคนซ้อนเนี่ยเป็นสองหนุ่มชาวเมียนมา

นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงฝั่งขาเข้าแยกรัชดาราชพร้าวตอนตีหนึ่งที่ผ่านมา
ทั้งสองคนไม่ได้เสียชีวิตแต่เขาก็บาดเจ็บนะครับ

คนงานหยุดการก่อสร้างเลย
ต้องเอาแผ่นปูนมาปิดบริเวณปากบ่อท่อร้อยสายตรงนี้

ทีนี้เนี่ยรถจักรยานยนต์ก็มีการยกขึ้นมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็เอาไปไว้ที่สนพหนโยธิน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตอนที่เกิดเหตุมันเปิดอยู่นะครับ
ทีนี้คนงานที่อยู่ตรงนั้นบอกว่า
อ้าวก็ชายสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มา
มันไม่ใช่เรื่องลบลงลบหลู่อะไรหรอก
เมาเอ้าขี่รถมาแล้วเมานะฮะ

เขาขี่มาจากฝั่งรัชดาพิเศษ

แล้วอยู่อยู่เนี่ยขับชนแนวกั้นที่คนงานเขาปิดถนนอยู่อะ
เขาทำงานอยู่ตรงบ่อท่อร้อยสาย

คนงานก็อะไรมายังไงก็ไม่รู้

แต่ว่าหลายคนก็พูดกันไป

ตรงนี้คนก็เอ๊ะสองคนนี้เข้าไปอะไรหรือเปล่าเนอะ
อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่าอยู่ใกล้บริเวณจุดที่ตั้ง
ไปลบหลู่หรือยังไงอันนี้ก็เป็นคนก็วิจารณ์กันไป
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมาเออเมาแล้วขับแล้วไม่เห็นว่าเขามีเครื่องกั้น
คนเขาทำงานอยู่ก็ตกลงไปในบ่อตรงนี้บาดเจ็บนะครับ